มาอีกแล้วค่ะปัญหาเงินกู้นอกระบบนะคะคุณป้าท่านหนึ่งอายุ
หกสิบปีและชื่อป้าชดาพรนะครับคุณผู้ชมป้าเนี่ยไปกู้
เงินมาจากอบังแล้วป้าเนี่ยกลับบ้านต่างจังหวัดตอน
แรกแกอยู่สมุทรปราการนะคะแล้วแกบอกอบังบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากต่างจังหวัด
แล้วเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้นะคะสุดท้ายค่ะพอป้ากลับมาที่สมุทรปราการค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออบังค่ะไปขับรถปาดหน้ารถของป้า
แล้วลักษณะคือเหมือนจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเพื่อนของป้าเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปแล้วสิ่งที่อบังทำคือดึงกุญแจรถไป
สุดท้ายป้าต้องเข็นรถมอเตอร์ไซค์ของป้ากลับบ้านประมาณหนึ่งกิโลค่ะ

เดี๋ยวลูกชายมา เดี๋ยวมันมา
ถ่ายรูปอะ อ้าว มาดิ อะไรอะ
ประโยคแรกอาจจะฟังงงหน่อยนะมึงใครรู้เปล่า

ลงจะถามว่าใครเนี่ยจะถามใครเนี่ยอะไรอย่างนี้
เป็นเสียงอบังใช่ไหมคะคงจะถามว่าแหละว่า

คนนี้แหละค่ะที่เป็นเจ้าหนี้ของป้านะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกบข้างมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าท่านนี้นะคะ
แล้วลงมาลักษณะคือทวงหนี้ค่ะ
พยายามบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกชายมาเคลียร์ให้
จังหวะนั้นแหละค่ะเพื่อนป้าเห็นท่าไม่ดีแล้วนะคะ
คิดว่าอบังจะเข้ามาทำร้ายเพื่อนของตนเอง
ก็เลยยกมือถือถ่ายคลิปเอาไว้
บังโวยวายค่ะไม่พอใจที่เพื่อนของป้าเนี่ยมาถ่ายคลิปนะคะ

ดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าลูกหนี้

หลังเกิดเหตุคุณป้าท่านนี้ก็คือคุณป้าชดาพร
มโนสาอายุหกสิบปีแล้วนะคะ
ป้าบอกว่าแหม่โดนกระทำแบบนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย
สุดท้ายไปแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณป้าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าหมู่บ้าน
ชนดนชาตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ตอนที่คุณป้าไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยก็มีการโทรหาอบางเงินกู้ด้วยนะคะ
เพื่อสอบถามว่ากุญแจรถเที่ยวของฉันเนี่ยเอาไปไหนเอามาคืน
สิ่งที่อบังตอบคืออะไรลองฟังค่ะ
คุณใส่เสื้อไปกระเป๋าเสื้ออยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ไม่มี มี คุณต้องเอาไป คุณไปโยนทิ้งที่ไหน
คุณต้องเอามา ไม่มีไม่มี ไม่มีได้ไง
ไม่มีได้ไงคุณน่ะใส่เสื้อไป ใส่กระเป๋าเสื้อไป
เอามาทำอะไรกุญแจอะ เออเอาไปทำอะไร
แล้ว อะไรจะเอาอะไรล่ะ แล้วจะดึงไปทำไมอะเออดึงไปทำไม

รถอะ ไม่ได้เอามาจะเอาไปทำไมอะรถอยู่นู่นแล้วกุญแจเอามาทำอะไรขับอะไรล่ะ
งั้นมาโรงพักมาโรงพัก มาโรงพักเลยงั้นมาโรงพัก

ตำรวจมาโรงพักมาคุยกันใช่ไหมคะก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เอากุญแจของคุณป้า
ที่เป็นลูกหนี้ไปอะนะคะทีนี้คุณป้าว่ายังไง
เราก็มีโอกาสไปคุยกับคุณป้านะคะอ้าวคุณป้าไปกู้เงินเข้ามาจริงหรือเปล่า
กู้มาเท่าไหร่ยังไง ค่ะคุณป้ายอมรับนะคะ จ่ายเขายังไง
ว่าไปกู้เงินชาวอินเดียคนนี้ก็คืออบังคนนี้มาจริง
จำนวน สองพัน บาท แล้วตกลงกันว่าจะจ่ายดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ
โอ้โหนี่ก็โหดไปนะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ
ตกลงกันว่าจะส่งคืนเป็นรายวันวันละหนึ่งร้อยบาทจำนวนยี่สิบสี่วัน
ก่อนหน้านี้คุณป้ากลับบ้านไปทำธุระที่ต่างจังหวัดก็เลยโทรไปบอกอาบังคนนี้
บอกว่าเดี๋ยวขอหยุดผ่อนชั่วคราวนะถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วเดี๋ยวจะส่งคืนให้เหมือนเดิม
พอคุณป้าเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วมาเจออบังเจ้าหนี้คนนี้
คือขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยแล้วก็ปาดหน้ารถของคุณป้าเลยนะคะ
แล้วเรียกเก็บเงินกู้ตอนนั้นเลยจนกระทั่งมีการโต้เถียงเกิดขึ้น
แล้วพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายนี่คุณป้ากล่าวอ้างนะคะ
เพื่อนของคุณป้าก็เลยขู่ไปบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
บังก็เลยเดินไปที่รถแล้วถอดกุญแจรถของป้าไป
ในพวงนั้นน่ะมีทั้งกุญแจรถมีทั้งกุญแจตู้กุญแจบ้าน
ก็เลยทำให้คุณป้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปไม่ได้
ต้องเข็นรถกลับบ้านระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ต้องเดินทางมาแจ้งตำรวจแบบนี้ค่ะ